และสิ่งสำคัญนะครับที่วันนี้ทุกคนตั้งตารอก็คือการเปิดระดูการของฟุตบอลไทยในทุกลีก
เฉพาะฟุตบอลไทยลีกหรือว่าทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกับคนในข่าวกับคุณเกิดชัยคุณโทนครับ

วันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเกาะติดสนามใดสนามหนึ่งนะครับ
องทองพูดถึงเรื่องของไทยลีกในระดูการนี้นะครับคุณเกริกชัยติดตามข่าวสารมา

ครับดูจากแต่ทีมที่ลงทุนปีนี้
ต้องบอกว่าไทยลีกสนุกมากเลยนะครับ

กลุ่มแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่
ลงทุน สามร้อย ล้านบาทขึ้นไปนะครับ

เชียงรายก้าวกระโดดมานะฮะสามร้อยล้านนะครับ
ปีที่แล้วยังลงทุนแค่หนึ่งร้อยล้านนะครับ
ปีก่อนลงทุน เจ็ดสิบ ล้านปีนี้มาถึง สามร้อย ล้านครับ
ส่วนทีมที่ลงทุน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านนะครับ
พันธ์ราชบุรีนะครับ
อันนี้ไม่รวมการ สร้างสนามเพิ่มด้วยนะครับสุพรรณบุรีนะครับ
ชลบุรีการท่าเรือราชบุรีพวกนี้ก็ลงทุนอยู่ในกลุ่มที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านนะครับ
ส่วนทีมที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านนะครับ

ก็แบ่งตามกลุ่มที่คุณเกือกชัยคัดมาก็มองกันง่ายนะครับ

เพราะว่าแบงคอกนั้นไปอยู่ในกลุ่มที่อยู่ตรงกลาง

แล้วก็ฐานทีมของเขาก็ยังดูดีอยู่
แต่ว่าท้ายตารางที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสพูดคุยกันแน
จริงยังไปน้อยกับบางทีมของทีสองที่หนึ่งขออภัยนะ
มีโอกาสที่จะขึ้นมาเบียดได้เลย

เราดูการวิเคราะห์กันหน่อยนะครับ
ห้าทีมเต็งบวกกับหนึ่งทีมตกชั้นแล้วกัน
ด้วยเรื่องของการประเมินที่อาจจะมีเวลาในการพูดคุยไม่มาก
แล้วกันนะครับเอาเราเป็นเสียงหนึ่งที่อาจจะไปประกอบความคิดของคุณว่าตรงกันบ้างไหม
เรียกได้ว่าเป็นสำนักข่าวไทยรัฐด้วยกัน
เพราะว่าต่างประเทศเขาอาจจะมีในเรื่องของอัตราต่อรองอะไรก็ต่างก็ว่าไป
แต่ที่เมืองไทยเราไม่มีก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์
เมินจากตัวผู้เล่นศักยภาพเป็นยังไง
ไปดูทีมแรกที่เรายกให้เป็นทีมเต็งแชมป์
แน่นอนนะครับแชมป์เก่าเมื่อรูปการณ์ที่แล้วนะครับ
พวกเขามีทีมชาติถึงสิบคนนะครับ
ก็ขุมกำลังก็ยังอยู่กันครบนะครับ
ก็ที่จะขาดไปก็เพียงแค่ธนบุญเกษารัฐนะครับ
แต่ธีรทรธีรสินสหรัฐชนะทิพย์พวกนี้อยู่หมดนะครับ
รูปการที่แล้วยิงไปยี่สิบเจ็ดประตูเนี่ย
ก็ยังอยู่กับทีมเหมือนเดิมนะครับ
ต้องดูผลงานเหมือนกันนะครับสำหรับเมืองทองนะครับ
เพราะว่าปีนี้ไม่มีธนบูล

แรกนี่เป็นการเล่นที่จะต้องละเอียดมาก

ก็พูดง่ายว่าเมืองทองจะต้องปิดเกมตั้งแต่ครึ่งทาง

สำหรับเมืองทอง ใช่ดูแล้วก็ยังต้องต้องยกให้เป็นเต็งหนึ่ง
ซึ่งเห็นต่างไม่ได้นะครับไม่งั้นก็โดนวิจารณ์อย่างแน่นอน
เมื่อรูปการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจบอันดับที่สี่
ต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากการไฟฟ้า
แต่ปีที่แล้วก็ย่ำแย่ครับทำให้ปีนี้เปลี่ยนแปลงเรียก
ได้ว่าโอ้โหยกเซตเหมือนกันนะครับมีการดึงนักเตะใหม่มาถึงสิบลายด้วยกัน
พาทีมคว้าแชมป์ถึงเก้ารายการ
แต่ก็ตัวไทยไทยก็คือตัวที่เป็นตัวหลัก
อย่างสุชาวนุษนุ่มเองก็ยังอยู่นะครับจักรพันธ์แก้วพรมก็ยังอยู่
การได้บดินผาลามาจากเชียงราย
ก็เป็นดาวรุ่งที่มาช่วยทีมเป็นชุดสายเลือดใหม่เหมือนกันนะครับ

แต่การที่ยกให้เขาเป็นเต็งสองเนี่ย
ก็แน่นอนว่าบุรีรำมีนักเตะต่างชาติที่โหดเลย

ถ้าใครได้ดูทางถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีเนี่ยโอ้โห ต้องต้องยอมรับว่าพวกเขาปีนี้เนี่ย
แม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเยอะแต่ต่างชาติของเขาเนี่ยโอ้โหหินเหลือเกิน
ทวงทุกอย่างคืนให้หมดนะครับซึ่งโปรแกรมของเขาที่ได้เปรียบก็คือว่าโปรแกรมเขาจะไม่หนัก
เหมือนที่เมืองทองเป็นนะครับการยืนระยะในในฟุตบอลถ้วยเอเชียก็เหมือนกับทีมในยุโรป
ซึ่งเมืองทองเนี่ยขนาดทีมดูเหมือนจะใหญ่แต่จริงแล้วเนี่ยจะใช้ผู้เล่นอยู่ชุดเดิมในการเหมือนนะครับ
ชุดสองเนี่ยอาจจะยังทดแทนไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ก็ตกในสถานการณ์เดียวกันกับเมืองทอง
แต่เพียงแค่ว่าเขานั้นมีเวลานะครับในการที่จะคิดจะทำเพราะโปรแกรมในการเล่นในฟุตบอลถ้วยหนักเนี่ยเขาน้อยกว่า
ปีนี้เปลี่ยนแปลงไม่มากครับพี่เจ ครับ
เสริมมาแค่ห้าคนแต่ที่เป็นท็อปเลยก็คือปกเก้าอนันต์ที่มาร่วมทีมนะครับ
อย่าไปพลาดอย่าไปตกม้าตายนะครับในการเจอกับทีมเล็กเท่านั้นเองนี่การยืนพื้น
แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นทีมนี้ก็คือทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ ครับ

แต่คะแนนตามอยู่ท็อปทีเนี่ยประมาณสิบกว่าแต้มเท่านั้นเองนะ
ปีนี้เสริมก็ไม่ได้ดูโดดเด่นนะครับ
แต่ทีมราชบุรีเนี่ยนะครับผู้เล่นเขาเล่นกันด้วยเล่นด้วยกันมานาน
และที่สำคัญนะครับเล่นที่มิดผลสเตดียมเนี่ยที่บ้านของเขานะครับ
ถือว่าแข็งแกร่งคือเมืองทองปีที่แล้วเนี่ยชนะมาสิบสี่นัดติดต่อกัน
ไปเล่นที่ราชบุรีเนี่ยก็แพ้เหมือนกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของราชบุรี
แล้วก็เชื่อว่าปีนี้พวกเขาน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ
ที่จะลุ้นแชมป์ได้สักหนึ่งปีนะครับสำหรับราชบุรี
แล้วเต็งห้านะครับก็แน่นอนไม่พูดถึงทีมนี้ไม่ได้ก็คือเชียงรายยูเนเต็ด
เพราะว่าลงทุนเยอะจะไม่พูดถึงเป้าหมายเลยก็ไม่ใช่นะครับ
ตัวท็อปได้มาเพียบเลยนะฮะธนบูลเกษารัตน์หรือว่าทศวรรษ หรือว่าปทุมก็มี
โอ้โหทีมนี้ถือว่านักเตะชั้นนำเพียบเลยนะฮะสำหรับเชียงรายก็
ก็ ตอนที่คุมบุรีรัมย์ก็พาทีมบุรีรัมย์คว้าห้าแชมป์ในในปีเดียวเลยนะ นะครับ ครับ
ในเรื่องของประสบการณ์ไม่ต้องห่วงรู้จักนักเตะไทยเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ กามาเองนะฮะต้องมีการเขาเรียกว่าประกอบทีมให้ให้ได้เหมือนกัน
เพราะว่าปีนี้ดึงมาถึงสิบหกลายแล้วเชียงราย
ต้องดูว่าระยะยาวจะสามารถทำได้หรือไม่
เวลายิ่งยวดมานะครับในช่วงท้ายเนี่ยเราก็เอาซะหน่อยแล้วกันครับ
จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทีมอื่นนั้นโอ้โหไม่บอกแล้วทีมนั้นจะต้องไม่รอด
หรือว่าอยู่ต่อยังไงเป็นการคาดการณ์

ผมเชื่อว่าเขาก็จะดีใจด้วยซ้ำไปว่าไม่กดดัน
ใครที่เราไม่ได้พูดถึงก็จะเล่นแบบสบาย
แต่เชื่อว่าในโปรแกรมนะครับทิ้งท้ายหน่อยโปรแกรมวันนี้
คู่ใหญ่เนี่ยก็จะมีทางเมืองทองนะครับ
เจอกับทางบางกอกกราสนะครับแล้วก็
ท่าเรือราชบุรีเนี่ยพี่ซิโก้เดินทางไปดูฟอร์มนักเตะด้วย ครับ
ที่เหลือจริงดูได้เกือบทุกคู่เลยนะครับ

นี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาเล่ากันจากคนในข่าวโดยคุณเกิดชัยคุณโทนะครับ